ก็เรื่องความปังมันฉุดมันหยุดไม่อยู่จริงนะคะ

นี้นะคะตรงดิ่งไปเลยคุณผู้ชมนะคะนี่เลยนะคะ
หลังจากที่แบบลำถวายไปแล้วก็ณหน้าทอง
โอ้โหไปที่มูลนิธินะคะ
นิมิตรเลยนะคะที่เขาไปเป็นประจำเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมนะคะซึ่งพอไปถึงเสร็จปุ๊บนะคะโหบอกเลยน้องธัญญานะคะ
ไปลงหน้าหน้าทองกับท่านอาจารย์นะคะที่นับถือนั่นเองค่ะ
ซึ่งไปครั้งนี้ไม่ได้มีตัวเลขมาฝากเรานะคะเพราะว่าตั้งใจไปลงณเมตตา
พร้อมกับขอพรให้การงานการเงินความรักปังยิ่งขึ้น
แล้วธัญญาคุณผู้ชมดูหน้าจอทั้งหน้าไปเลย

ทองเต็มหน้าแบบนี้นะคะ
เรียกว่าเป็นหน้ากากทั้งหน้าหน้ากากทองแบบนี้เลยค่ะ

ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยความปังของนาง

นอกจากที่ไทยรัฐแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย

รีบคว้าตัวมาสัมภาษณ์เปิดใจนะคะว่า

ไปฟังสัมภาษณ์เลยด้วยจ้า

เมตตาเติมอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน

เฮ้ยช่วงนี้เราแบบหมองๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เรา
เติมนะหน้าทองจังเลยอย่างนี้ก็จะไปเติมค่ะ

ลงทองร้อยแปดแบบเต็มหน้าไปเลยแบบที่หนูลงไป

การเติมเสน่ห์นะเมตตาความเฮง
ความปังให้กับตัวเองเพราะเรื่องละครด้วย
ขอเรื่องเงินเรื่องงานด้วยค่ะ โอ้โหปังมากนะคะ
พี่ค่ะ เออตอนนี้บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาด วังวนชู้
โอ้โหปังจริงนะคะขอให้ปังยาวไปเลยเนาะ